นี่ทุกคน เลขท้ายสองตัวประจำงวดนี้ เลขที่ออก กูด กูด เลย ผิดรายการ
หลีต้องมาดูใจ เอ้ย ดูดวง ถามดวงรู้ ถามโชครู้
เพราะฉันคือสิริมงคล รวบตึง ดึงดาว มาเล่าสู่กันฟัง
ห้าราศีเฮงสใจรับเดือนตุลาคม
รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีเมทุนห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักแมว
เมื่อมีโอกาสได้ทำงานเป็นฟรีแลนด์งานธุรกิจ
งานอิสระจะมีเวลาให้มาได้นั่งคิด
วิธีบริหารเวลาและเงินมากขึ้นมีโอกาสคึกคัก
ปุ๊บปั๊บโชคล้มทับจากลูกค้าที่จะนำพาความเฮงต่อเนื่องมาให้
ปรับตัวนิดนิดหน่อยหน่อยจะดีค้าขายได้ดีมีออเดอร์ใหม่ๆเทเข้ามาแน่นวน
อันดับสี่ราศีพฤษภสวัสดีค่ะท่านผู้บริหาร
บริหารร่างกายกำเงินขึ้นแล้วหมุนหมุนชูเงินขึ้นโบกไปมา
การวางแผนทางการเงินในช่วงนี้ค่อนข้างไปทางสว่างดีเลิศ
ใครคิดริเริ่มกิจการ ต้องการกู้ยืมสามารถทำได้ จัดไป
อาจจะมีโชคเล็กน้อยน้อยเข้ามาจากการทำงานพิเศษแบ่งเวลาให้ดี
แล้วจะได้พบโชคลาภจากทางใหม่ให้ตื่นเต้นมากขึ้น
อันดับสามราศีตุลคึกคักคึกคักก็ปักชำ
การเงินมีเกณฑ์งอกเงยแต่กิ่งก้านขยายสาขามีโอกาสได้เงินแล้วต้องหมุน
ใช้จ่ายเพื่อต่อยอดธุรกิจเพื่อซ่อมแซมบ้านเพื่อลงทุนจะทำให้ดีขึ้น
มีโอกาสต่อยอดเส้นทางหาเงินอื่นเพิ่มขึ้นได้
ใครทำการค้าขายช่วงนี้แจ่มแมวมาก ได้กำไรเยอะอย่างงงง
ถ้าเป็นงานประจำมีโอกาสรับสวัสดิการรายได้พิเศษนะจ๊ะ
อันดับสองราศีมังกรเอาล่ะจากบุญวาสนาที่สังสมมา
จะเปิดโอกาสให้ได้รับโชคลาภก็คราวนี้มีเกณฑ์ถูกรางวัลเล็กใหญ่
ได้เงินพิเศษจากการค้าหรือการทำงาน ได้รับสวัสดิการพิเศษจากคนที่ไม่คิดว่าจะมีให้ด้วย
เป็นไงงงไหมงงในงงชาวมังกรจะเงินหมุนได้คล่องแคล่วว่องไว
จะมีรางวัลแห่งความพยายามความสำเร็จให้กับตัวเอง
มีโชคลาภสองสว่างฟ้าเปิดได้รับมรดกเงิน
ที่ดินทองฝอยทองเอ้ยได้โชคลาภแบบเข็มขัดสั้น
นั่นคือคาดไม่ถึงมีของกำนันแบบไม่คาดฝันเข้ามากับคนสนิทมิตรสหายเช่นวัตถุมงคลเครื่องรางของขลัง
จะส่งผลให้ชาวสิงห์ที่มีอาชีพการงานเกี่ยวกับการค้าขายจะดังเปรี้ยงปังปังปังจุดพลุกันไปเลย
เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีเฮงสใจ รับเดือนตุลาคม
วันแรกของเดือนก็ต้องคิดดีทำดี ขอฝากคำคมจากหลิวไว้สั้นๆว่า เป็นผู้หญิงอย่าหยุดรวย เพราะความสวยต้องใช้เงิน